ก็นำถ้วยแชมป์ของฟุตบอลรายการนี้มาเปิดตัว
และจัดแสดงให้แฟนฟุตบอลชาวไทยได้ยนต์โฉมครับ
เพื่อปลุกกระแสการแข่งขันฟุตบอลรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในย่านอาเซียนนะครับ
ที่กำลังจะมีขึ้นระหว่างวันที่แปดพฤศจิกายนถึงสิบห้าธันวาคมนี้ครับ
โดยฝ่ายจัดการแข่งขันก็ได้เชิญธนบูลเกษารัฐและสุภาชัยใจเด็ดนะครับ
แข้งทีมชาติไทยในชุดนี้เนี่ยก็จะมาร่วมพูดคุยถึงประสบการณ์
แล้วก็ทั้งคู่ก็หวังว่าทีมไทยนั้นจะคว้าแชมป์รายการนี้มาครองให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
สำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยในรายการนี้ครับ
จะเริ่มตั้งแต่ในวันที่เก้าพฤศจิกายนนะครับ
พบกับติมอลเลสเตย์ในเกมที่จะเล่นในบ้านนะครับ

วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับพบกับอินโดนีเซีย
แล้วจากนั้นจะไปเยือนฟิลิปปินส์นะครับในวันที่๒๑พฤศจิกายน
แล้วก็ปิดท้ายในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
ที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนเจอกับสิงคโปร์ในการเล่นที่ประเทศไทยครับ